คอรมอใหม่กำลังจะมาคอรมอรักษาการก็จะเป็นบรรยากาศอีกโทนหนึ่งนะคะ

ใช่ วันนี้เนี่ยที่กระทรวงมหาดไทยก็มีบรรยากาศนี้ค่ะ
เพราะว่าเป็นวันครบรอบ เก้า ปีนะคะของการทำงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
พลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดาก็มีการจัดงานเลี้ยงกันค่ะ ครับ
สิงหาคมนะคะเก้าปีพอดีนะคะกับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
วันนี้พลเอกอนุพงศ์ก็เลยถือโอกาสอำลาตำแหน่ง เลี้ยงอำลาตำแหน่ง นะคะ ครับ อืม
นี่แหละค่ะก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะก็มีคุณนฤทธิ์ขำนุรักษ์รัฐมนตรีช่วยนะคะ
คุณสุธิพงศ์จุนเจริญประหลัดกระทรวงแล้วก็ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกระทรวงมหาดไทย
ก็ร่วมในงานเลี้ยงนี้ ซึ่งตอนหนึ่งเนี่ยคุณอนุพงศ์ก็เปิดใจนะคะ ครับ
ว่าเข้าใจการทำงานของสื่อที่อาจจะตั้งคำถามด้วยคำที่รุนแรง
แต่สื่อมวลชนเนี่ยก็สำคัญกับประเทศชาตินะคะ
พูดอะไรคนก็ฟังมีอิทธิพลสามารถกำหนดทิศทางได้
บอกว่าเมื่อลงจากตำแหน่งก็ถือว่าเป็นประชาชนธรรมดา
การตัดสินใจต่างก็เป็นเรื่องของรัฐบาลชุดใหม่
ซึ่งจะต้องเคารพการตัดสินใจ
และสื่อก็จะทำหน้าที่ตรวจสอบและวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ
แต่ถ้าจะทำให้มันคามดาวลงไปท่านก็ทำได้ก็ฝากประเทศชาติไปด้วย

วันใดที่คณะรัฐมนตรีใหม่เกิดขึ้นแล้วก็เข้าถวายสัตว์แล้วเนี่ย
ผมกับท่านนฤทธิ์เนี่ยก็ถือเป็นประชาชนเหมือนท่าน
นี่ก็เป็นบรรยากาศอำลานะคะที่กระทรวงมหาดไทย
ส่วนธรรมเนียบรัฐบาลคุณผู้ชมวันนี้มีภาพนี้
สามรองโฆษกทีมโฆษกหญิงประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
สามคนวันนี้ก็ไปอำลานะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็มีน้ำตานะ
เมื่อวานไม่มีน้ำตาเมื่อวานเป็นบรรยากาศความชื่นมื้น
ก็จะมีคุณรัชดาธนาดิเรก คุณไตรสุรีไตรสรณกุล คุณทิพานันสิริชนะ
มีพวงมาลัยไปมอบด้วยนะคะก็เป็นความอาลัยค่ะ
คุณรัชดาเองเนี่ยก็เป็นตัวแทนกล่าวขอบคุณพลเอกประยุทธ์นะคะ
ก็บอกว่าเหมือนเปรียบเสมือนเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวที่คอยให้คำแนะนำ
นะคะเนี่ยค่ะพลเอกประยุทธ์วันนี้ก็ขอบคุณทีมรองโฆษก
แล้วก็อวยพรบอกให้ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ของตนในอนาคตอย่างเต็มที่
แล้วก็บอกว่ายังเจอกันได้อีกนะ
มีอะไรก็พูดคุยกันไม่ได้หายไปไหนไม่ต้องร้องไห้
เนี่ยค่ะ สุดท้ายก็มีน้ำตาจนได้ ใช่
เมื่อวานนี้เหมือนกับเหมือนกับว่ามีความยิ้มแย้มสบายๆนะคะ

เมื่อวานเป็นเป็นรอยยิ้ม พอมัน ใกล้วันใกล้วันก็ อ่าน้ำตามัน ก็จะรื้นๆออกมา ใช่ มันใจหายนะ เออ ค่ะ